ค่ะไปที่จังหวัดหนองบัวลำพู

ตอนนี้ราคากิโลกรัมละพุ่งขึ้นไปห้าร้อยบาทเลยนะคะ

ใช่ส่วนที่พยาวเขาก็ไปซื้อเห็ดถอบกันในตลาดสด
ราคาแพงกว่าปกติแต่ก็ยอมนะไม่มีการต่อรองเลย

คือว่าหนึ่งช่วงหายากด้วยแล้วสองภัยแรงอะไรต่างด้วยนะ
ใช่ค่ะไปดูที่ตลาดสดเมืองพยาวตอนเช้าก่อนละกัน
พ่อค้าแม่ค้าเขานำเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเพาะ

ประชาชนที่ไปจับจ่ายซื้อสิ่งของ
ก็แวะเวียนซื้อเห็ดสดใหม่ที่ชาวบ้านออกไปเก็บตามป่าเขา

ถอบเนี่ยก็เป็นเห็ดพื้นบ้านนะคะ นิยมนำมา
ประกอบอาหารโดยเฉพาะชาวภาคอีสานกับภาคเหนือ เพราะว่าอย่างที่ครับ
บอกคือเนื้อเขาจะค่อนข้างกรุบกรอบ หวานเล็กเวลา กินแล้วมัน
พร้อมจ่ายค่ะบางคนเชื่อนะว่าเห็ดอันนี้กินแล้วเนี่ยร่างกายจะแข็งแรง

อนะโอ้ยหิวเลยน้ำลายไหลคุณ
น้ำย่อยออกท้องร้องไปอีกอะไปต่อกันที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูค่ะ
ชาวบ้านนะคะในที่ตลาดชุมชนบ้านห้วยเดือเนี่ย
เขาก็ไปซื้อเห็ดเพาะที่วางขายในตลาดเหมือนกัน
แต่ที่นี่แพงกว่านะเมื่อสักครู่สามร้อยใช่ไหม

นางสนั่นขาวแก้ววัยสี่สิบห้าปีที่เป็นแม่ค้าบอกว่า
ตอนนี้เห็ดเพาะเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
จะมีขายได้สามสี่วันที่ผ่านมานี่เอง
เพราะว่าเห็ดเพาะที่นี่จะออกหลังจากที่มีฝนตกแล้วก็มีลูกเห็บค่ะ
หลังจากนั้นไม่เกินสัปดาห์ชาวบ้านก็จะเริ่มออกเก็บเห็ดไปขาย
สร้างรายได้กันเป็นกรอบเป็นกรรมเลยทีเดียว

จำได้ว่าเคยไปตลาดห้วยขวางช่วงเวลานี้แหละ

แล้วคือจะมีมีที่จะซื้อแบบที่ไปประกอบอาหารเองกับแบบที่เขาลวกเอาไว้ให้แล้วอะ
ดิฉันเคยซื้อมาทานเล่นคุณซื้อมาครึ่งโล เพลิน แบบ กรอบ

ไม่ผ่านทะลุมาถึงกรุงเทพได้ยังไงนะ
เพราะว่าโอ้โหเขาน่าจะขายดิบขายดีอย่างนี้นะฮะ